ส่วนแฟนละครของซุปตารุ่นใหญ่อดีตพระเอกดาวค้างฟ้าอย่างพี่แซมยุรนันเนี่ย
ต้องใจเต้นตึกตักแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าพี่แซมยุรนันกลับมารับงานในวงการบันเทิงในรอบสิบหกปี

จริงค่ะงานนี้นะคะพี่แซมบอกว่ารู้สึกว่าคิดถึงแฟนนะ
แล้วก็ทำไมถึงคืนจอแก้วแล้วก็ข่าวที่บอกว่านี่คุณพ่อเนี่ยห่วงลูกสาวคนสวยมากนะคะ
หนุ่มมาจีบเลยโพสต์ออกโซเชียลเลยเท็จจริงยังไงไปฟังเสียงนุ่ม
ไปชมหน้าหล่อของดาวค้างฟ้าอย่างพี่แซมยุรนันกันค่ะ
จริงที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากรับนะครับเป็นเพราะว่าธุรกิจที่ทำอย่างที่แจ๊กกะลีนรู้
ก็ทำเรื่องทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาลทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอก
จริงเป็นเรื่องของแฟมิลี่เป็นเรื่องของการเลี้ยงดูเป็นเรื่องของการ
แล้วปัญหาในเพศที่สามเนี่ยมันมีเยอะขึ้นทุกวันนะครับ
เราก็อยากรู้ว่าจริงแล้วมันเกิดจากอะไรอาจจะเป็นอุทาหรณ์บอกอีกหลายคนได้นะครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้มันก็กลับมาเล่นเพื่อ
เพื่อมีนอกจากความสนุกของละครแล้วมันได้คำตอบอะไรกับสังคมบ้าง
เห็นพี่แซมห่วงลูกสาวมากคือแบบขึ้นโพสต์
ไม่ใช่พี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยคือพูดให้รู้ว่าแบบว่าลูกสาวสวยแล้วนะ
วงเล็บไว้นิดนึงพ่อดุรู้ยัง ขำแค่นั้นนะครับ
พูดไปอย่างนั้นแหละจริงชีวิตก็เป็นของเขานะครับ
ถ้าอะไรที่ลูกมีความสุขก็ไม่ใช่ปัญหา
นี่ไงอะไรที่ลูกมีความสุขเนี่ยนะคุณพ่อเขาก็ยอมอยู่แล้วแหละนะคะ
ก็ต้องบอกว่าพี่แซมเนี่ยดาวค้างฟ้าจริง
หล่อยังไงก็หล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้น
แล้วลูกสาวหน้าตาเหมือนคุณพ่อมากคุณว่าไหม
ใช่คุณพ่อเขาโพสต์แบบห่วงไปอย่างนั้นแหละ

นั่นน่ะสิแต่ว่าไม่รู้ว่างานนี้ห่วงขนาดนี้เนี่ย
ลูกสาวจะมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะคะ
ก็รอติดตามอาจจะเป็นแบบลูกไม้ใต้ต้นของพ่อแซมก็ได้ ใช่แล้วค่ะ